มาถึงข่าวที่โปรยเอาไว้คุณผู้ชมครับ
เพศรัชกรหญิงคนนี้จะพาครอบครัวไปญี่ปุ่น
จ่ายไปสามแสนบาทถ้วน

จะเดินทางอยู่วันพรุ่งนี้แล้วถูกยกเลิก
เลยไปพักใจไหว้พระที่เชียงใหม่
โอ้โหพรศักดิ์สิทธิ์จริงครับคุณผู้ชม

นี่แหละครับนางสาวสุภารัตน์ปรีดาฤทธิ์

สดใสสดใสนะครับ

เธอเป็นเพศรัชกรนะเป็นคนกำแพง

ที่วัดกู่ดินขาวเผื่อใครจะตามไป

ครบเลยคืนครบเลยสามแสนบาท
คุณพลอยเล่าบอกว่าจองทัวร์ไปญี่ปุ่น

ยกเลิกนะทัวร์ยกเลิก

ติดต่อไม่ได้ไปแจ้งความก็แจ้ง

ไม่รู้จะทำไงพึ่งพระแล้ว นี่แหละพอคุณพลอยเขาไม่ได้เที่ยวญี่ปุ่นเบนเข็มอะงั้นมาใกล้ๆแล้วกันมาเชียงใหม่
นก็ไปเที่ยวสวนสัตว์คุณผู้ชมก็มีพระนวะ
พุทธมหาบารมีที่วัดกู่ดินขาว

ถ้าลูกช้างเนี่ยได้เงินคืนเนี่ยนะ

ติ๊กต๊อกโซเชียลให้รู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระนวพุทธมหาบารมี ครับ
ไม่นานนักครับได้รับการติดต่อเงินคืนครับ
แบ่งจ่ายงวดละหนึ่งแสนบาทเนี่ยครบละสามแสน
ก็เลยต้องกลับมาแก้บนแล้วก็ถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกไว้แบบนี้
ใครอยากลองไปพิสูจน์ก็ไปกันได้ครับคุณอ่า
คุณพลอยตอนแรกจะไปเจ็ดคนใช่ไหมถ้าจะไปใหม่ก็ไปให้ครบสิบ
พาเบิร์ดดอมน้ำแข็งไปด้วยรอบหน้า อาจจะได้ครบสิบ ครบสามเลยนะ